ที่ถูกนายจ้างกระทำอนาจาร

วันนี้ได้กลับไทยแล้ว

ในถามตรงๆกับจอมขวัญ